นี้ใครจะได้มอไซค์ลาย limited edition ไป
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค

คาราบาวเขาจับแจกมอไซค์ไปร้อยคัน
แจกทองล้านไปแล้วสี่คน
เชื่อเหอะเพราะผู้โชคดีของเราอะ

ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว

ทำไมยังไม่ส่งฝามาลุ้นโชคกันอีก

โอกาสดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะพี่น้อง

ไทยสร้างอาชีพปีสอง

ไฟหน้าก็สวย

เบาะก็นั่งนุ่มสบายที่สุดเลยค่ะ

อยากได้ไหมเนี่ยคุณ ไม่

เอาจริงๆนะคุณ หัดนั่งลงไปนะเวลาทำอะไรอะมันจะได้ไม่หนักหน่วง ทำไม
ถ้าผมนั่งแล้วมันจะง่ายขึ้นยังไง

นั่งที่เบาะการทำอะไรมันจะได้เบาะ
โอเคพร้อมยัง หนึ่งสองสาม

ระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนั่
เดี๋ยวโดนล้อ อ่า

เดี๋ยวตอบคำถามด้วยที่ฉันมีคำถามมา
เอาแล้วเอาไปเถอะเอาไปไม่อยากได้ไม่อยากนั่งกลัว เอาเถอะเขาอยากได้กันทั่วประเทศ คุณ นี่อะไรของ คุณนั่ง เลย อะแล้วรอตอบ้ คำถามด้วยดิฉันมีคำถามมาจะถาม คุณเยอะ แยะ มากมายเลย จริง ใครๆเขาก็อยากได้ กันโอ เอาเหรอ อะ จัดมาอ่าว่า

ถ้าตอบแล้วเดี๋ยวเอามอไซค์ให้ฟรีเลยค่ะ

ไม่ได้พูดเอง ทีมงาน
งั้น

ทอดหมูยังไงไม่ให้ติดกระทะ

ทำไมเวลาข้ามถนนต้องมองซ้ายทีขวาที

มองยังไงมันมองได้

คุณรู้ไหมคาถาอะไรที่ช่วยประหยัดค่าโทรศัพท์

อาทิตย์หนึ่งโทรวันเดียวก็คงจะประหยัดดี
บ้าบอไม่ใช่

อีกคำถามหนึ่งทำไมเวลาเปิดหรือปิด

อะยานอนหลับในตู้มันจะตื่น
เบามียานอนหลับอยู่

ไม่อยากได้มอไซค์แล้ว
ไม่อยากได้แล้ว อยากได้คุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่
เขาก็อยากได้ อยากได้ไหม โอเค อยากได้

แล้วก็ส่งฝามาไม่ว่าจะเป็นฝาของเครื่องดื่ม
คาราบาลแดงและฝาเครื่องดื่มคันโซคูณสอง
ส่งมาทำให้ถูกกติกาย้ำตรงนี้แล้วกัน
หลายคนชอบลืมก็คือเขียนด้วยลายมือนะ

อนุญาตย้ำกันตรงนี้จะได้ทราบทั่วถึงกัน

ฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงนะครับ

ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
และอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านมาด้วย
ยัดใส่ใต้ฝาบีบบีบแล้วส่งมาตามกล่องรับชิ้นส่วนแล้วก็ที่อยู่ที่เราขึ้นให้
ถ้าส่งมาแล้วก็เตรียมลุ้นเลยว่าผู้โชคดีวันนี้จะเป็นใคร
ผู้โชคดีวันนี้จะเป็นใครไปลุ้นกันโกยเล ย โกยเล ย โอ้โห เยอะมากจริงนะมองจากมุมด้านหน้าก็เยอะค่ะใช่ แล้ว สาย ฝน สายฝน มาเล ยโอ้ยอะลุ้นกันลุ้นกันว่าวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะจากจังหวัดอะไรกันนะคะใช่แล้วค่ะเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นก็ได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์แล้วเหนือโอ้โห มาเป็นสายเลยอะ เออ เออ สายเลย ใต้ออกตกอีสานกลาง ได้ ผู้ โชคดีแล้วอะ ได้ผู้ โชค ดีแล้ว
ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนาม
ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที